วันนี้เริ่มต้นที่ข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้

คดียาเสพติดนะครับเพราะว่า
จับโจอี้บาซูเสพยาไอซ์ในห้องพักนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าไปจับ
เตรียมจะนำตัวมาฝากขังเที่ยงวันนี้นะครับ
เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีเมื่อคืนนี้
ตำรวจสนโชคชัยได้เข้าจับกลุ่ม
นายสุรเดชกรงูเหลือมโชธ
หรือว่าโจอี้บาซูอายุ สี่สิบเก้า ปีแล้ว
พร้อมกับอุปกรณ์เสพยาไอซ์ถุงบรรจุยาไอซ์
จับกลุ่มได้ที่ห้องพักเลขที่ ห้าทับสามหนึ่งสี่ ชั้น
แปด อาคาร อีดุริยาเพรสแมนชั่น ซอยนาคนิวาส สามสิบ
แขวงและเขตลาดพร้าวกรุงเทพนะครับ
โดยตำรวจสนโชคชัยได้รับแจ้งจากสายสืบ
ที่ห้องพักดังกล่าวมีดารานักร้อง
มั่วสุมเสพยาเสพติด
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำกำลังไปตรวจสอบ
ก็พบจริงครับพบว่าโจอี้บาซูน
กำลังนอนอยู่บนที่นอนเมื่อเห็นตำรวจถึงกับหน้าซีดเผือด
ตรวจค้นพบอุปกรณ์เสพยาเสพติดอยู่บนโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ
ควบคุมตัวมาสอบสวนพร้อมกับตรวจเบื้องต้น

จึงส่งตรวจที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานีอีกครั้ง
ผลปรากฏว่ามีสารเสพติดประเภทเมดแอมเฟตามีนในร่างกายจริง ๆ ครับ
โจอี้ไม่ยินยอมเข้ารับการบำบัดตามประกาศตามคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหาว่าเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เมดแอมเฟตามีนหรือว่ายาไอซ์โดยผิดกฎหมาย
แล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
โดยในวันนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนจะนำตัวไปฝากขังยังศาลอาญารัชดาในเวลา สิบสอง นาฬิกานะฮะ